แต่ถ้าพูดถึงแกนนำคนอื่นที่ถูกควบคุมตัวไป
ก็มีทั้งที่ได้ประกันตัวและไม่ได้ประกันตัวนะฮะ ค่ะ
มีที่ได้ประกันตัวในวันนี้เนี่ยหนึ่งคนนะครับ
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้
จากเวทีการชุมนุมที่บริเวณแยกประทุมวันแล้วเจ้าหน้าที่
ได้เข้าไปกระชับพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
ด้วยปฏิบัติการของตำรวจนะฮะ
ฟอร์ดทัศเทพนะครับฟอร์ดทัศเทพวันนี้
แล้วก็ผู้ร่วมชุมนุมสิบเอ็ดคนสารแขวงปฐุมวัน
ยกคำร้องขอฝากขังของพนักงานสอบสวน
ระหว่างการดำเนินคดีนะครับ
โดยความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มตัว
จากการชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อวานนี้ สิบหก ตุลาคมนะครับ
มีผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มแปดคนแรก
ที่ตำรวจสอนอปทุมวันนำไปฝากขังต่อสารแขวงปฐุมวัน
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องหา
ไม่มีพฤติการหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
จึงสั่งยกคำร้องขอฝากขัง
ก็คือได้ประกันตัวออกมาต่อสู้คดีที่ภายนอก

นายอนุรักษ์ เจนตวานิชหรือว่าฟอร์ดนะครับ
แกนนำกลุ่มเส้นทางสีแดงเปิดเผยภายหลังศาล
ยกคำร้องขอฝากขังนะครับของพนักงานสอบสวน
บอกว่าต้องขอบคุณสอสอพักเพื่อไทยที่มาช่วย
ทั้งสภาธนายความด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือด้านคดีความ
ส่วนนายนัทธนนดวงสูงเนินบอกว่าดีใจที่ศาลปล่อยตัวนะครับ
ถือว่าเรื่องนี้เป็นความสำคัญที่ทำให้สารเป็นที่พึ่งของประชาชน
ยืนยันว่าเหตุผลที่ถูกจับกลุ่มเพียงเพราะ
ต้องการจะเอาโบสีขาวไปวางไว้ให้กับตำรวจเท่านั้น
น่าจะไปแยกประทุมวันแล้วแถวนี้อยู่แถวสยามพอดีนะฮะ
พยายามที่จะเดินไปหาตำรวจเพื่อจะเอาโบสีขาวหรือริบบิ้นสีขาวไปยื่นให้

แต่สุดท้ายเขาถูกจับกลุ่มตัว

หลังจากที่ศาลท่านได้พิจารณาคำร้องขอฝากขังควบคุมตัวไว้ก่อนของพนักงานสอบสวนและ
ผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็เลยสั่งยกคำร้องขอฝากขังนะครับ

เป็นใหญ่แผ่นดินครับ เราอยากจะขอเรียกร้องให้ นักศึกษาต้องไม่ยอมแพ้ ให้คนเสื้อแดงให้คนที่ไม่สวมเสื้อต้องไม่ยอมแพ้ออกมาต่อสู้เคียงข้างนักศึกษานะครับ จนกว่าจะถึงที่สุดผมมีคำพูดสามคำ ที่อยากจะขอเชิญชวนน้องๆทุกคนตะโกนให้กำลังใจ นักศึกษาที่จะออกมาชุมนุมในเย็นนี้
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เย็นนี้เจอกันนะคะ เย็นนี้เจอกันตามที่นักศึกษานัดหมาย
วันนี้สารแขวงปทุมวันให้ประกันตัวสารแกนนำคณะรัศดรหกสามด้วยนะครับ
มีนายชินวัฒน์จันกระจ่างนายทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี
หรือว่าฟอร์ดประธานกลุ่มเยาวชนปลดแอก
แล้วก็นายสมบัติทองย้อยซึ่งไอลอได้ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวคนละสองหมื่นบาทนะครับ
ฟอร์ดทัศเทพบอกหลังจากได้รับการประกันตัวนะครับ
บอกว่าตอนนี้แกนนำการชุมนุม ไม่ได้มีเพียงแค่คนที่ถูกจับกลุ่มเท่านั้น
แต่ถือว่ามีเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับ
แล้วก็ได้กล่าวประนามการที่รัฐบาลใช้มาตรการในการเข้ากระชับพื้นที่
ซึ่งฟอร์ดเขาบอกว่าคือการสลายการชุมนุม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่แยกประทุมวัน
ถือว่าเป็นการใช้ความรุนแรงมากที่สุด
ทั้งทั้งที่ผู้ร่วมชุมนุมเป็นเด็กนักเรียนจำนวนมาก
และย้ำว่าตอนนี้รัฐบาลถือว่าหมดความชอบธรรมในการปกครองประเทศแล้ว